ทุกผู้ชมครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่นครราชศรีมานะครับ
เขาก็ได้แจ้งเรื่องราวของลูกสองคนเพื่อเป็นอุทาหรณ์
อุทาหรณ์สำหรับผู้ใหญ่ด้วยแหละ
เพราะว่าลูกสองคนของคุณแม่ท่านนี้เนี่ยเราตามเจอแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะได้พูดคุยแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมว่ารายละเอียดเป็นยังไง

ใช่ค่ะคุณแม่บอกว่ากลัวว่าจะตาบอดด้วยซ้ำเพราะเปิดตาไม่ได้เลย
โอ้โห คุณคุณแม่เนี่ยก็อยู่ในบ้านนะคุณยายก็ปกติก็จะดูหลาน
อยู่ก็กวาดบ้งกวาดบ้านอะไรเสร็จไปล้างคอกหมู อืม
ลูกสองคนคนโตสี่ขวบผู้ชายคนเล็กผู้หญิงสองขวบ
ปกติจะชอบช่วยยายเก็บขยะค่ะยายกวาดบ้านก็ช่วยยายเก็บขยะนะฮะ
ที่แม่บอกเล่าผ่านทางเพจปากช่องไทม์นะครับ
ทีนี้พอยายกวาดบ้านเสร็จไปล้างคอกหมูนะฮะ
ยังอยู่ในบ้านอยู่เด็กเด็กที่ยังเดินไล่เก็บใบไม้
เอาไปทิ้งเอาไปเผาเนี่ยนะ นี่ฮะ ปรากฏว่า
เด็กไปหยิบขวดยากันยุงอืมมาโยนใส่กองไฟค่ะ
เป็นลักษณะของเป็นกระป๋องนะคะเราก็มีกันตามบ้านอยู่แล้วค่ะ
มันสารเคมีทั้งนั้นอะใช่ตู้มครับทีนี้ เกิดระเบิดเสียงดังลั่นบ้านเลยนะ
แม่เนี่ยทำงานอยู่ในบ้านรีบออกมาดูเห็นลูกสองคนล้มหงายท้อง
ร้องดิ้นทุรนทุรายตกใจรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
ลูกคนโตนะฮะผู้ชายสี่ขวบเนี่ยแผลไฟลวกตามตัวตามหน้าอก
โดนสะเก็ดไฟกระเด็นใส่นะครับแต่ว่าอาการตอนนี้ดีขึ้น นี่คนโต อืม
คิ้วหายเลยคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะโอ้ที่ปากเนี่ย โอ้โหมันตู้มมาเลยอะ
ทั้งไฟทั้งจากกระป๋องยากันยุงกระป๋องอะ
ส่วนน้องคนเล็กผู้หญิงสองขวบอาการหนักนะครับ
ตาบวมมากมีแผลตามตัวเต็มหน้าไปหมดโดยเฉพาะตา
แม่บอกว่าเป็นห่วงที่สุดเพราะวันแรกยังลืมตาได้อืม
วันที่เกิดเหตุนะ ต่อมาวันที่สองนี่นะครับ
ตาลืมไม่ได้แล้วต้องดูอาการตลอดกลัวมากกลัวว่าลูกจะตาบอด
ก็เลยนำเรื่องมาแจ้งเตือนเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับ
แม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงครึ่งเมื่อวันก่อนนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านอยู่ซับม่วงตำบลจันทึกอำเภอปากช่องนคร
แต่ว่าน้องคนเล็กก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ยังเฝ้าระวังอาการติดเชื้อที่ดวงตาอยู่
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไป พื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับคุณแม่ของน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ

เวลาได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินเสียงดังมันดังขนาดไหน

เก้าบ้านอย่างเงี้ย กี่ครั้งครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ ค่ะครั้งเดียว
คนโตก็จะมีแผลแค่ช่วงนี้ค่ะแล้วก็แบบตกใจ
ส่วนคนเล็กก็แผลเต็มหน้าเลยแต่ว่าตกใจแต่ไม่ร้องค่ะ

คนน้องก็อยู่ใกล้สุดค่ะส่วนคนโตอยู่ไกล
คนโตปลอดภัยดีแล้วค่ะ มีแผลเล็กน้อย ค่ะ คนเล็กอาการเป็นยังไงอธิบายฟัง ก็
คนเล็กก็หน้าตาก็มีแผลเต็มหน้าอย่างนี้ค่ะมีตรงแขนนิดหน่อยค่ะ
อยากให้พ่อแม่ควรระวังค่ะเด็กวัยกำลังนี้ประมาณนี้ค่ะ
มันอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ

ควรระมัดระวังแบบให้เด็กอยู่ห่างให้มากขึ้นนะคะ
คงจะไม่เผาอย่างนั้นอีกแล้วค่ะ
คุณยายก็บอกตอนได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยตกใจมากนะฮะ

ล้างคอกหมูอยู่หันไปดูโอ้โหเห็นหลานสองคนนี่แบบ
ไฟไหม้นะครับเต็มตัวเลยวิ่งมาช่วยหลานนะครับ

ร่างทองจะไป เอาไอ้กระป๋องสเปรย์ไปใส่โยนใส่กองไฟตอนไหน อืม
สักพักนึงก็เห็นแต่ ไฟเอมันระเบิด
ก็เลยไฟเห็นไฟลุกที่หัวหลานกับหน้าผาก
ได้ยินเสียงตุ้มหันมาก็ หน้าหลานก็มีแต่ไฟแล้ว

ช่วงหน้าผากก็ปวดหัวจ้ะ
ส่วนบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้คุณพ่อของเด็กทั้งสองคนก็พาคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะฮะ
บอกว่าเด็กคงจะไปหยิบขวดสเปรย์หรือว่ายากันยุงเนี่ยนะครับ
ที่ทิ้งเอาไว้ คิดว่าน่าจะหล่นมาจากหลังตู้เย็น
เพราะที่บ้านปกติจะวางหลังตู้เย็น
เด็กเห็นหล่นอยู่ที่พื้นก็คงจะคิดว่าเป็นขยะ
ปกติชอบช่วยยายเก็บขยะโยนเข้ากองไฟ ก็คงโยนเข้าไปเลยนะครับ
น่าจะล่วงนี่นะครับ ว่าพวกผมมาวางไว้ข้างบนตลอด
ปกติแล้วเนี่ยของอะไรพวกที่มันมี Wi-Fi อะไรพวกเนี้ยเราจะเก็บไว้ตรงไหนครับ
มันมีที่แยกขวดอยู่ครับ
ก็จะไม่มีใครไม่ไม่มาโยนทิ้ง
ใช่ครับมันจะมีแยกเพราะว่าเด็กน้อยมีเด็กน้อยครับ
เขาก็รู้กันอยู่ว่า มันอันตรายเขาก่อไฟกันอย่างนี้เลยครับ
เขาก็ต้องมีขวดแยกนั้นเขาก็แยกพลาสติกแยกอะไรไว้
เขาตลอดว่าถ้าเจออีกหรืออะไรอีกให้ให้ตาให้ยายเลยนะ
อะไรแบบนี้อย่าไปทิ้งอย่าไปไหนให้ยายก่อนอะไรอย่างนี้
ปกติเราก็จะเก็บขวดสเปรย์ขวดยากันยุงพวกนี้
ฉีดแมลงเอาไว้สูงสูงอยู่แล้วให้พ้นมือเด็กนะฮะนี่อาจจะจังหวะโชคร้ายมันร่วงลงมานะครับ
น้องตอนนี้ก็ คนโตก็ปลอดภัยนะครับคนน้องยังต้องอยู่โรงพยาบาลอยู่
คืออย่าไปหยิบไว้ก่อนดีที่สุดนะฮะน้องอย่าเพิ่งหยิบ
เป็นอุทาหรณ์นะคะทั้งสำหรับเด็กแล้วก็สำหรับผู้ปกครองเองด้วยนะคะ